เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันจับตัวแบบทุลักทุเล
กว่าจะจับได้แบบโอ้โหทุลักทุเลมาก

ดิ้นไปดิ้นมาแบบไม่มีสติ
ตำรวจสพเมืองสงขลาหกนายค่ะ
ก็พยายามเรียกผู้หญิงคนนี้นะคะ

เป็นชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองสงขลา
เขาแกล้งทำเป็นนอนหลับอยู่บนเตียงในบ้านพักค่ะ

ไปก่อเหตุอารวาสคลุ้มคลั่งเอามีดไล่ฟันชาวบ้านในซอยสามถนนเตาหลวงมาแล้ว

กลับมาในห้องทำไมมานอนอยู่บนเตียง
แต่พอเจ้าที่จะไปคุมตัวก็ร้องไห้ฟูมฟายอย่างที่เห็นเนี่ย
เนี่ยกว่าจะขึ้นรถได้ลงไปดิ้นอยู่กับพื้นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ใช้เวลานานทุลักทุเลเจ้าที่บอกว่าทุลักทุเลจริงกว่าจะเอาขึ้นรถไปได้
คือก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่าผู้หญิงคนนี้คลุ้มคลั่ง
เอามีดไปไล่ฟันชาวบ้านแล้วก็ไปซ่อนตัวเองอยู่ในบ้านพัก
ก็เลยมีการนำกำลังไปนะคะแล้วเขาจะมีเหล็กค้ำอะค่ะ
สำหรับควบคุมตัวผู้ต้องหาที่คลุ้มคลั่งแบบนี้เพื่อที่จะไปควบคุมตัว
เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะไปอลวาดทำร้ายชาวบ้านคนอื่นเขาอีกนะคะ
ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านก็อย่างที่บอกค่ะว่าเห็นก็นั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่
สุดท้ายก็นำตัวขึ้นรถตำรวจพาไปโรงพักนะคะ
ไปถึงห้องขังของโรงพักเนี่ยยังไม่หยุดนะยังร้องไห้อยู่
ร้องไห้ฟูมฟายโวยวายเสียงดังที่สำคัญทำเหมือนแบบพยายามจะถอดเสื้อผ้าตัวเอง
พยายามจะแก้ผ้าถอดเสื้อผ้าค่ะ เจ้าที่ก็เลยสอบปากคำญาติญาตินะคะ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาติดยาเสพติดหนักมาก
อาการคลุ้มคลั่งอย่างที่เห็นก็น่าจะเป็นจากฤทธิ์ยาค่ะ
เพราะว่าเนี่ยถือมีดไล่ฟันชาวบ้านโชคดีนะไม่มีชาวบ้านเขาได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
พาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการร่วมกับกู้ภัยเป็นสิบนายเลยค่ะ
พยายามจะพังประตูห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอยมังกรนาคดี ตำบลแพร่กษานะคะนี่
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงอยู่ในห้องอายุยี่สิบเก้าเขาคลุ้มคลั่งเหมือนกัน
อยู่ในห้องนี้ ถือมีดยาวเป็นฟุตเลยอะแล้วก็เอะอะโวยวายอยู่ในห้องเนี่ย
ไอ้ไม้ค้ำนี่แหละค่ะ ใช่ใช่เนี่ยไว้ควบคุมตัวคนคลุ้มคลั่งแบบเนี้ย เนี่ยเขาเรียกเหล็กค้ำ
เวลาที่ต้องไปจับจะใช้ดันดันเอาไว้ ใช่ จะได้ไม่มาประชิดตัวเจ้าหน้าที่เนี่ย
ใช้เหล็กค้ำแบบนี้ค่ะครับห้องนี้มันล็อกอยู่จากด้านในอะนะคะ
ผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งอยู่ในห้องอะนะคะตะโกนขู่ไม่ให้ใครเข้าไปในห้องอะค่ะ
เจ้าที่เจรจาอยู่หน้าห้องนานเป็นชั่วโมงนะสุดท้ายเนี่ยไม่ยอม
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจพังประตูเข้าไปแล้วก็ใช้เหล็กค้ำแบบนี้ค่ะ
ควบคุมตัวเอาไว้สุดท้ายก็ควบคุมตัวไว้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ
พี่สาวของผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่ก่อเหตุคลุ้มคลั่งเนี่ยเล่าให้ฟังว่าน้องชายเสพยาเสพติดอีกแล้ว
เนี่ยฤทธิ์ของยาเสพติดเนี่ยเสพหนักมากนะแล้วก็มีอาการทางประสาทนะคะ
ญาติพาเข้ารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาจนอาการดีขึ้น
แต่จู่วันนี้ก็คลุ้มคลั่งอีกอะค่ะก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้ที่โรงพักก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ต้องส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อไปค่ะ